ดูดิ จะไหลแล้วจริงๆทีนี้ เอา
มันขาดแล้วมันไม่ได้เป็นวุ้นแล้วเนี่ย
กูกลายเป็นอีโรสแล้วเหรอ

อันนี้ไม่ใช่ร้านที่ทำให้นะ
ร้านที่ทำให้คือฝั่งตรงข้ามตรงนู้น

แล้วกูตกกระใจผมตัวเองกูเลยวิ่งมาเข้าร้านพี่เขา
อีสัตว์น้ำตาไหลไม่ออกแล้ว จะร้องไห้แต่น้ำตาไม่ไหลแล้วก็เครียด
จะร้องไห้แต่น้ำตาไม่ไหลแล้วก็เครียดอะ
ดูดิ จะไหลแล้วจริงๆทีนี้
ตอนที่มันเป็นยาวๆอยู่บนหัวหนูก็ไม่ร้องอะพี่ แต่พอสางแล้วมันสั้นแล้วหนูจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เสียใจอะ